ต้องเป็นแนวสปอร์ตด้วยนะคะ เพราะว่าเรา
ที่งานเปิดตัวคอลเลคชั่นใหม่ของชุดว่ายน้ำ
ที่เป็นแนวสปอร์ตค่ะวันนี้ที่สำคัญนะคะ

ใส่ชุดว่ายน้ำ พี่นาอยากใส่สู้กับใคร
คะ สู้สู้กับใครคะ ใครที่แบบโอ้ยสาวที่แบบว่าเราอยากสู้ด้วยหรือว่าหนุ่มๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เอ่อคิดว่าน่าจะสู้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า

น้ำในชีวิตประจำวันก็จะแบบไม่ไม่โชว์เลย

หน้าข้างหลังเหมือนกัน ข้างหน้าข้างหลังเหมือนกัน หันหน้าแล้วอยากให้หันหลังนะคะ หัน หลังแล้ว ก็อยากให้หันหน้าอ่าหันหลังหันหลังได้ไหมคะเพราะเมื่อกี้เรา ก็แอบเห็น
หน้ามาแล้วก็หันไปเถอะค่ะ เซ็กซี่ที่สุด

เพราะเป็นคนออกกำลังกายเยอะ สู้ใครสู้กับเอ่อคุณแม่
สู้กับคุณแม่ เออค่ะ ทำไมคะสู้

ยอดมากเลย ใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยอยากใส่

สู้กับใคร
สวัสดีครับ